ท่านประธานสภาที่เคารพผม ภาควัฒน์ศรีสุรพลขอนแก่นเขตห้าพรรคเพื่อไทย
ท่านประธานที่เคารพครับ ผมขออภิปราย ไม่ไว้วางใจ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา นายกรัฐมนตรี
ซึ่งเป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา ไร้องค์ความรู้
ไร้จิตสำนึกรับผิดชอบไร้คุณธรรมจริยธรรม
และไร้ความสามารถที่จะเป็นหัวหน้ารัฐบาลผู้นำประเทศ
ทำให้การบริหารราชการแผ่นดินเกิดความล้มเหลว ซ้ำๆซากๆ
ผิดพลาดบกพร่องเสียหายอย่างร้ายแรงในทุกด้าน
ทั้งด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม
รู้แก่อำนาจ หากปล่อยให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
บริหารราชการแผ่นดินต่อไป
จะทำให้พี่น้องประชาชนอยู่กันอย่างลำบาก
และทุกข์ยากไปยิ่งกว่านี้
ส่วนนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสหกรณ์ ถือว่าเป็นบุคคลที่ไร้ภูมิปัญญา
และไร้ความสามารถในการบริหารงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ทำให้การบริหารด้านการเกษตรล้มเหลวทั้งระบบ
สร้างความเสียหายแก่รัฐเป็นจำนวนมาก
ไม่ปฏิบัติตามและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ไม่ปกป้องสาธารณสมบัติของแผ่นดิน
จงใจเบียดบังเอาทรัพยากรของชาติไปให้พวกพ้องของตนเอง
ปล่อยปละละเลย จนส่งผลเสียหายแก่เกษตรกรจำนวนมาก
ขณะที่มาตรการชดเชยและเยียวยาแก่เกษตรกรไม่ทั่วถึงและเพียงพอ
ทั้งนี้จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า
และการบริหารราชการแผ่นดินที่ล้มเหลว
ได้ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศในหลายภาคส่วน
โดยเฉพาะพี่น้องภาคการเกษตร
ที่ได้รับผลกระทบจากราคาสินค้าทางการเกษตรที่ตกต่ำอย่างน่าใจหาย
การก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรี นับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงวันนี้
นับเป็นระยะเวลาเจ็ดปีกว่าแล้ว
ที่ประเทศไทยไม่สามารถก้าวไปข้างหน้าได้เลย
ผลเอกประยุทธ์ ท่านไม่ได้ให้ความสำคัญกับการพัฒนาประเทศ
และยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนแต่อย่างใด
หลังจากหมดยุคของรัฐบาลคอสช.
เมื่อมีการจัดตั้งรัฐบาล ภายหลังการเลือกตั้ง
ประชาชนตั้งความหวังว่าจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
แต่ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีของท่าน
ยังคงใช้เวลาไปกับการไล่ล่ากลุ่มที่เห็นต่าง
กำจัดนักการเมืองฝั่งตรงข้าม
หาผลประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง
โดยไม่คำนึงถึงความรู้สึกและความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชน
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา
ภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

พี่น้องเกษตรกรถูกละเลยมากที่สุด
พืชผลทางการเกษตรตกต่ำมาโดยตลอด
พี่น้องเกษตรกร ยิ่งทำยิ่งจน ยิ่งทำยิ่งเจ๊ง

เนื่องจากว่าท่านปล่อยให้ราคาสินค้าเกษตรตกต่ำ
ในทางกลับกันต้นทุนการผลิตกลับสูงขึ้นอย่างมากมายครับท่านประธาน
ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำมัน ค่าไถ ค่าหวาน ค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าปุ๋ย
โดยเฉพาะค่าปุ๋ยที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าตกใจ
ผมขอคลิปวิดีโอนะครับซึ่งเป็นเสียงสะท้อนของพี่น้องชาวบ้าน
ครับ ท่านประธานครับ

ยังไม่เทียบข้าวเปลือกหนึ่งกระสอบยังไม่เทียบเท่ากับราคาปุ๋ยหนึ่งลูก
วันนี้ราคาข้าวเปลือกหนึ่งกิโลกรัม
แลกมาม่าได้เพียงห่อเดียว
นอกจากนี้ที่มันน่าเจ็บปวดหัวใจที่สุดครับท่านประธาน
ล่าสุดผมได้รับข้อมูลจากเพื่อนสมาชิก
ท่านวิสุทธิ์ชัยนรุน
และท่านชูวิทย์พิทักษ์พรพลบขออนุญาตเอ่ยนาม

นอกจากราคาข้าวเปลือกหนึ่งกิโลกรัม
แลกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้เพียงแค่ห่อเดียวนั้น
ราคาข้าวยังถูกกว่าอาหารสัตว์อีกครับท่านประธาน
อาหารหมูตอนนี้ตกเฉลี่ยอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม
อาหารวัวอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
แล้วเราหันกลับมาดูราคาข้าวที่พี่น้องชาวนา

หลังสู้ฟ้า หน้าสู้ดิน
ตากตามทำกันมาเป็นแรมเดือน แรมปี
กว่าจะได้แต่ละเมล็ด ให้มาให้พวกเราได้รับประทาน
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับท่านประธาน
มาวันนี้ราคาตกต่ำที่สุด
ผมสอบถามพี่น้องเกษตรกรชาวนา
ในเขตพื้นที่ของผมจังหวัดขอนแก่น

ราคาข้าวเหนียวกขหก
อยู่ที่เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ราคาข้าวหอมมะลิอยู่ที่ แปดบาทห้าสิบสตางค์
ราคาข้าวเจ้าปลังอยู่ที่เจ็ดบาท
ซึ่งราคาเหล่านี้ ถูกกว่าอาหารสัตว์อีกครับท่านประธาน
แล้ววันนี้พี่น้องเกษตรกรจะอยู่กันอย่างไร
วันนี้ผมฝากท่านประธาน
สอบถามไปยังท่านประยุทธ์จันโอชา

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ว่าวันนี้ พวกท่านทานข้าว
หรือว่าพวกท่านทานอาหารสัตว์ครับท่านประธาน

ไร้ความรู้สึกรู้สา ในความทุกข์ร้อน
ในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
สิ่งต่างเหล่านี้ล้วนส่งผลให้พี่น้องเกษตรกร
แบกรับภาระอย่างหนักมาก
จนทำให้มีภาระหนี้สินพอกพูนเพิ่มขึ้น
นอกจากนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ยังไม่ได้มีนโยบายให้มีการพัฒนาภาคการเกษตร
ที่จะช่วยให้มีปริมาณผลผลิตที่ดี

ขายได้ราคาที่สูงขึ้น
ไม่ใส่ใจกับการช่วยเหลือ
ช่วยการลดต้นทุนการเพาะปลูก
และการขนส่งสินค้าทางการเกษตรสู่ตลาด
วันนี้เรามีนายกรัฐมนตรีของประเทศ
และรัฐมนตรีที่ดูแลภาคการเกษตร
ที่ไม่มีความรู้ด้อยความสามารถ
ไร้วิสัยทัศน์ ในการนำพาประเทศ
ให้ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างมั่นคง
พี่น้องคนไทยและเกษตรกรทั้งประเทศ
จึงต้องมารับกรรมกันอย่างนี้ไงครับท่านประธาน
ยิ่งรวมถึงสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
ที่ได้ส่งผลกระทบ ทำให้การบริโภคสินค้า ทางการเกษตรภายในประเทศลดลง
ทั้งภาคแรงงานภาคธุรกิจ
ล้วนได้รับผลกระทบจากนโยบายปิดเมืองปิดกิจการล็อกดาวน์
ส่งผลให้ไม่สามารถเปิดร้านขายขายขายสินค้าและบริการได้อย่างเต็มที่
ย่อมส่งผลกระทบซ้ำเติมต่อรายได้ของพี่น้องเกษตรกรตามมา
ซึ่งพี่น้องเกษตรกร เป็นที่พักพิง ของพี่น้องแรงงาน
พี่น้องแรงงาน เป็นที่พึ่งพาของพี่น้องภาคการเกษตร

หลังจากการเลือกตั้งผ่านมากว่าสองปี
พี่น้องเกษตรกร เขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอ
รอคอยคำมั่นสัญญา ของพรรคแกนนำและพรรคร่วมรัฐบาล
ที่พวกท่านได้เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนว่า
พวกท่านจะมาช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรไทย
พวกท่านยังจำกันได้อยู่ไหมครับ
วันที่พวกท่านประกาศอย่างชัดเจน ว่าหากได้เป็นรัฐบาล
ท่านจะปรับราคาสินค้าทางการเกษตรให้สูงขึ้น
ผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวชาวนา
หรือที่ทุกท่านเรียกกันว่ากระดูกสันหลังของชาติ
จำนวน สามจุดเจ็ด ล้านครัวเรือน
คิดเป็นประชากรกว่า สิบห้า ล้านคน
หรือหนึ่งในสี่ของของแรงงานทั้งประเทศ
ขอทวงถามท่านว่า ไหนล่ะครับ
ราคาข้าวหอมมะลิ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อตัน
ไหนล่ะครับ ราคาข้าวเจ้า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตัน
ล่าสุดไม่กี่วันที่ผ่านมานี้
คณะกรรมการนโยบายและการบริหารจัดการข้าว
นบข ที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นประธานโดยตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
และท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นกรรมการโดยตำแหน่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ก็เพิ่งยืนยันราคาประกันข้าวเปลือกหอมมะลิ
บาท และข้าวเปลือกเจ้า หนึ่งหมื่น บาท
ไหนล่ะครับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
ไหนล่ะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
พวกท่านลบเลขเป็นไหมครับ
มันแตกต่างกันไหมครับท่านประธาน
ผมฝากท่านประธานผ่านไปยัง
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี
ให้ช่วยติดตามทวงถามความแตกต่าง
นี้ให้กับพี่น้องชาวนาที่พวกเขากำลังจะล้มละลาย

สุดท้ายแล้วคำสัญญาต่างเหล่านี้
ก็เป็นแค่เพียงนโยบาย ที่มาหลอกลวงพี่น้องประชาชน
เป็นนโยบาย ที่ไม่ได้ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวนา
ราคาที่นำมาประกันนอกจากจะต่ำกว่าราคาที่ท่านหาเสียงไว้แล้ว
และก็ยังเป็นราคาที่ต่ำกว่าต้นทุนการเพาะปลูกที่ควรรวมค่าแรง
ซึ่งการทอดทิ้งให้พี่น้องชาวนาตายทั้งเป็นแบบนี้
ย่อมถือเป็นความผิดอย่างร้ายแรงที่ไม่สมควรอยู่ในตำแหน่งอีกต่อไป
เอาละครับ ท่านอาจจะแก้ตัว
และพอใจกับราคาที่แสนต่ำนี้
และท่านรู้สึกว่าท่านได้จ่ายเงินชดเชยราคาให้กับชาวนาแล้ว
ผมคิดว่าท่านคงไม่ทราบว่า เงินชดเชยส่วนต่างของราคานี้ไม่ถึงพี่น้องชาวนาหรอกครับ
แต่เงินชดเชยจำนวนมากกลับตกเป็นของเจ้าของที่นา หรือนายทุน
ซึ่งเป็นผู้มีชื่อเป็นเจ้าของนาไปขึ้นทะเบียนเป็นผู้มีเงินเป็นผู้มีสิทธิ์รับเงินชดเชยส่วนต่างตามราคาประกัน
ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา
พลเอกประยุทธ์จันโอชา ไม่เคยพูดถึงการแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืนให้กับพี่น้องเกษตรกรเลย
ท่านเก่งอยู่อย่างเดียวครับท่านประธาน
ท่านเก่งในการเผาผลาญงบประมาณของประเทศชาติ ใช้เงินไม่ถูกที่ไม่ถูกจุด
เมื่อเปรียบเทียบกับงบประมาณจำนวนมหาศาลที่ท่านนำไปใช้กับโครงการต่างๆ
แจกพี่น้องไปวันๆซึ่งไม่ก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่พี่น้องประชาชนเลย
แต่ในทางกลับกันงบประมาณต่างๆในช่วงที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยยุคคสช.
สำหรับภาคการเกษตรได้รับการจัดสรรงบประมาณเพียงน้อยนิด
ใช้กับหลากหลายโครงการ ที่ไม่ได้ส่งผลให้เกษตรกรมีรายได้ที่ดีขึ้น
ท่านประธานครับ ชาวนาคือกระดูกสันหลังของชาติ
ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับประเทศไทยมีชาวนา สามจุดเจ็ด ล้านครอบครัว
รวมประชากรทั้งสิ้นกว่า สิบห้า ล้านคน
คิดเป็นหนึ่งในสี่ของประชากรทั้งประเทศ
ครอบครัวชาวนาเหล่านี้ เขามีความสุข เขามีคุณภาพชีวิตที่ดี
มีความหวัง ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ท่านประธานที่เคารพครับ หลังจากการยึดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รัฐบาลชุดนี้ ได้ล้มโครงการรับจำนำข้าวเปลือก
ซึ่งเป็นนโยบายสาธารณะที่ทำกันมาทุกรัฐบาลในอดีต
ตั้งแต่รัฐบาลพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ซึ่งเป็นโครงการที่พี่น้องชาวนาได้ประโยชน์
โครงการเหล่านี้ไม่มีโครงการใดคิดผลสำเร็จ
ของโครงการเป็นกำไรหรือขาดทุน
แต่ประเมินถึงความคุ้มค่าที่ที่จะได้รับครับท่านประธาน
ทุกโครงการ ล้วนต้องจัดให้มีงบประมาณอุดหนุนทั้งสิ้น
โดยคำนึงถึงความคุ้มค่าของโครงการทั้งทางตรงและทางอ้อม
ที่มีต่อเกษตรกรและเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศครับท่านประธาน
ซึ่งความคุ้มค่าของโครงการรับจำนำข้าวนี้
ทำให้ชาวนามีรายได้ที่ดีขึ้น
สร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันทางการเงิน
ที่ดูแลเกษตรกรและผู้คนในชนบท
ชาวนาผู้ร่วมโครงการได้รับเงินตรงจากธนาคาร
เพื่อการเกษตรและสหกรณ์หรือทกศ.
โดยไม่มีรั่วไหล เศรษฐกิจหมุนเวียนเติบโต

นโยบายที่พลเอกประยุทธ์จันโอชา
ได้แถลงไว้ต่อสภา คือดูแลเกษตรกร
ให้มีรายได้ที่เหมาะสม ด้วยวิธีการต่างนานา

การช่วยเหลือในเรื่องปัจจัยการผลิตอย่างทั่วถึง
หากรัฐบาลทำตามนโยบายที่แถลงไว้
พี่น้องชาวนาย่อมลืมตาอ้าปากได้
แล้วการปฏิบัติตามนโยบายเหล่านี้อยู่ที่ไหนครับท่านประธาน

แต่งให้สวยหรูดูดีแต่ไม่รับผิดชอบที่จะปฏิบัติ
หรือรัฐบาลชุดนี้จ้างใครเขียนก็ได้
เขียนบทเขียนเป็นนโยบายขึ้นมาเพื่อให้ฟังดูสวยงาม
แต่ไม่ปฏิบัติตามสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน
ผมเป็นผู้แทนจากภาคอีสานจังหวัดขอนแก่น
ผมเห็นพี่น้องชาวนาปลูกข้าวมาตั้งแต่ผมจำความได้
ก่อนที่พลเอกประยุทธ์จันโอชาจะเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรี
พี่น้องชาวนายิ้มได้อย่างมีความสุข
ได้นับเงินหมดหนี้หมดสิน ส่งลูกเรียนสูงๆได้
มีความฝันมีความหวัง มีบ้านมีรถ
มองเห็นอนาคตที่มั่นคงเพราะรัฐบาลก่อนที่ท่านจะเข้ามา
เขาให้ความสำคัญแก่ภาคเกษตรกรมาก
และในเวลาเดียวกันก็สามารถยกระดับราคาสินค้าทางการเกษตร
วบคู่ไปกับการเพิ่มผลผลิต
ทำให้เกษตรกรในชนบทมีรายได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น

มันช่างกับตาลปัตรกันเหลือเกิน
เมื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชาเข้ามาบริหารประเทศ
พี่น้องเกษตรกร ที่กำลังก้าวเดินไปอย่างมีความหวัง
มีความสุข ในการวาดฝันอนาคตของตนเอง
เงินที่หมุนไปหลายรอบทำให้เงินสะพัดเศรษฐกิจเติบโตเฟื่องฟู
พี่น้องเกษตรกรมีความสุขอยู่ดีกินดี
ลูกหลานได้เรียนหนังสือมีความสุข มีอนาคตที่สดใสครับท่านประธาน
แต่รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันโอชา
กลับไม่เข้าใจ ไม่ให้ความสำคัญ
และมองไม่เห็นถึงหัวใจของพี่น้องเกษตรกรเลย
กลับหันมาใช้นโยบายประกันรายได้
ซึ่งผมเห็นว่าควรเรียกชื่อเสียใหม่ว่าประกันราคา
และผมเห็นว่าทำไม่ได้ และทำไม่เป็นไม่มีความสามารถพอ
เพียงเพื่อเอาชนะโดยมีพี่น้องเกษตรกรและบุคคลเป้าหมายเป็นแพะ
ด้วยอคติและการใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองครับท่านประธาน
ผมมีหลักฐาน ให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกทราบถึงการปฏิบัติ
ด้วยอคติของพลเอกประยุทธ์จันโอชา ที่มีต่อโครงการจำนำข้าว
และใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง ประหัตประหารฝั่งตรงข้าม
การประชุมนโยบายและการบริหารจัดการข้าวครั้งที่สามทับ
วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที
ณห้องประชุมตึกสันติไมตรีหลังในทำเนียบรัฐบาล

เรื่องอื่นๆรับข้อ ห้าจุด
ความคืบหน้าการดำเนินการของคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง
คดีข้าว พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในฐานะประธานคณะกรรมการนบข.
ได้ให้ข้อสังเกตที่มีลักษณะเป็นการสั่งการ
ให้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงความรับผิดชอบทางละเมิด
เพื่อเรียกค่าเสียหายจากอดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ตามโครงการจำนำข้าว
เป็นคณะกรรมการซึ่งแต่งตั้งโดยนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ระบุให้ คณะกรรมการนำส่งข้อมูลให้กรมบัญชีกลาง
พิจารณาแต่งตั้ง เรียกค่าเสียหายจากนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร
โดยไม่ต้องพิจารณาประเด็นยุติธรรม
หลักฐานชัดไหมครับ
กับที่ผมระบุว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นผู้ที่มีอคติและใช้การทำลายเป็นเครื่องมือในในทางการเมือง
การดำเนินการตามเอาเอาความผิดรับผิดทางละเมิดนี้
ไม่ผ่านกระบวนการทางศาลเลย
และมีลักษณะเป็นการสั่งการว่า
ไม่ต้องพิจารณาประเด็นยุติธรรม

และใช้การทำลายเป็นเครื่องมือทางการเมือง เมื่อโครงการ
นำข้าวเมื่อทำลายโครงการรับจำนำข้าวเปลือกแล้ว
วันนี้ท่านกำลังทำนโยบายประกันรายได้
เมื่อมีการหาเสียงข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท
และราคาข้าวเจ้าตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
ที่ทำให้พี่น้องชาวนาพอจะมีความหวัง
แต่พอถึงเวลาที่ต้องทำจริงแล้ว
โดยวิธีประกันรายได้ปรากฏว่าทำไม่ไหว
เพราะวิธีประกันรายได้ต้องชดเชยเงินทุกบาท

จนห่างจากราคาประกันมาก
เนื่องจากไม่มีกลไกตลาดมาช่วยให้ข้าวเปลือกในตลาดซื้อขายมีราคาดี
ไม่เหมือนกับโครงการรับจำนำข้าว
ที่โรงสีพ่อค้าต้องแย่งซื้อข้าวเปลือก

ชาวนาเกือบครึ่งหนึ่งของระบบได้ราคาที่ดี

และส่วนที่เข้าสู่ระบบจำนำที่ต้องพึ่งการสนับสนุนของงบประมาณ
ก็เพื่อดูแลชดเชยราคาข้าวเปลือกในตลาดที่แข็งแรง
รัฐบาลท่านทำไม่ได้ตามราคาที่ประกาศไว้ด้วยวิธีประกันรายได้หรอกครับ
ผมเชื่อว่าท่านรู้ความจริงนี้ดี
ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กำลังทำให้พรรคการเมืองที่สนับสนุนท่านเข้ามาอยู่ในตำแหน่ง
ผิดสัญญาในการหาเสียง ไว้กับพี่น้องประชาชน

ทวงถามกันเองไหมครับ

ผิดกฎหมายการเลือกตั้งหรือไม่ครับท่านประธาน

หรือเพียงแค่ต้องการเอาชนะกัน

แม้จะโกหกคนทั้งประเทศก็ยอม

ถึงปัญหาของโครงการประกันรายได้

เคยมีจุดรั่วไหล

จึงมีการทุจริตเป็นรูรั่วขนาดใหญ่

สำนักนายกรัฐมนตรี

การดำเนินโครงการประกันรายได้

ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม

ผลการวิเคราะห์ข้อมูลจากดาวเทียม

จำนวน สิบสี่ล้านห้าแสนห้าหมื่นหกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่

กว่าข้อมูลการขึ้นทะเบียน

จำนวนเกือบหนึ่งล้านแปดแสนไร่

ให้มีการทุจริต

แต่ไปสู่ผู้ที่ไม่ได้ปลูกข้าว

ผมเป็นผู้แทนของประชาชน ขออภิปรายแทนใจของพี่น้องเกษตรกรและชาวนาทั้งประเทศ
ที่เห็นถึงความล้มเหลวที่ผ่านมาของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าท่านทั้งจงใจ และด้อยความสามารถในการบริหารราชการแผ่นดิน
ท่านได้สร้างความทุกข์ให้แก่เกษตรกรโดยเฉพาะชาวนา
อย่างแรกเลยคือจงใจทำลายโครงการของรัฐรัฐบาลที่ช่วยดูแลข้าวให้กับพี่น้องชาวนา
ด้วยการบิดเบือนประเด็นต่างๆของโครงการรับจำนำข้าวเปลือกของรัฐบาลก่อนหน้าท่าน
ด้วยเหตุผลทางการเมือง ทั้งๆที่โครงการรับจำนำข้าว
ซึ่งผมกล่าวไปแล้วและขอย้ำอีกครั้งว่า
ทำกันมาทุกรัฐบาลในอดีตตั้งแต่รัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์อดีตองคมนตรี
และเมื่อทำลายโครงการนี้แล้วกลับไม่มีนโยบาย ทั้งระยะสั้นและระยะยาวที่จะช่วยชาวนาอย่างได้ผลเลย
ผมไม่ได้พูดให้ท่านหันกลับมาเห็นดีเห็นงาม กับโครงการรับจำนำข้าว
ด้วยทิถิและอคติส่วนตัว

เมื่อท่านล้มโครงการรับจำนำข้าว
ท่านต้องมีโครงการที่ได้ผลดีมาแทนที่
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องชาวนา
ไม่ใช่ปล่อยปะละเลยจนส่งผลให้พี่น้องชาวนาเดือดร้อนมาอย่างยาวนานเช่นนี้
การไม่ดูแลชาวนาและพี่น้องเกษตรกร

ย่อมส่งผลในการทำลายกำลังซื้อ
และต่อเนื่องมาสู่เศรษฐกิจโดยรวมทั้งประเทศ
พลเอกประยุทธ์จันโอชา

ด้วยอคติและหัวใจที่มืดบอด
ชอบกระแนะกระแหน ว่าโครงการรับจำนำข้าว
ต้องใช้หนี้เท่านั้นเท่านี้
ซึ่งเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริง
สร้างความเข้าใจผิดด้วยวัฒกรรมอันเป็นเท็จ

ไอ้การเอาตัวรอดโดยโยนความผิดให้คนอื่น
เวลารัฐบาลทำอะไรไม่เป็น

ก็อ้างว่าเป็นผลมาจากรัฐบาลในอดีตที่ผ่านมา

ในการแก้ไขปัญหา ให้กับประชาชน
ท่านอย่ามาเล่นสำนวนเล่นวาทกรรมโวหารอะไรเลยครับ
เมื่อไม่ชอบและมีอคติกับโครงการรับจำนำข้าว
แต่ไม่มีโครงการอะไรที่ดีกว่า
หรือแม้แต่ดีเท่ากันมาช่วยชาวนา
ก็ควรยอมรับตรงเลยว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น
ชาวนาจึงมีแต่น้ำตาอยู่ทุกวันนี้ไงครับท่านประธาน
ผมเคยได้ยินท่านพูดเสมอว่า ท่านเป็นคนชอบอ่านหนังสือ
หากท่านอยากรู้ว่าพอล้มโครงการรับจำนำข้าวแล้ว
ชาวนาเดือดร้อนกันอย่างไรบ้าง
ผมขอแนะนำให้ให้ท่านนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ไปอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ
หนังสือทำลายจำนำข้าว แต่ฆ่าชาวนา
ซึ่งผมจะขออนุญาต มอบให้ท่านประธาน
ฝากไปยังท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
และนายเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสหกรณ์เกษตร เพื่อจะเพื่อเพื่ออาจจะสามารถเพิ่มเซลล์สมองให้กับท่าน
จาก แปดหมื่นสี่พัน เซลล์ ตามที่ท่านเคยพูดไว้ว่าท่านมีแค่นั้น
ผมภาควัฒน์ศรีสุรพล เป็นผู้แทนมาจากพี่น้องประชาชน
ผมลงพื้นที่เพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชน
ผมเห็นพี่น้องชาวนา ร้องไห้ เห็นพี่น้องชาวนาเสียใจ
มันเสียใจมันเจ็บใจ มันจุกแน่นในอกครับท่านประธาน
ก่อนที่ผมจะจบการอภิปรายในครั้งนี้
ผมอยากให้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และนายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ได้เห็นถึงน้ำตาของชาวนาและและพี่น้องเกษตรกรบ้าง
เพราะมันสะท้อนถึงความล้มเหลวของรัฐบาลที่ด้อยความสามารถ ไร้วิสัยทัศน์
ท่านทำให้พี่น้องประชาชน ครอบครัวชาวนาจำนวนกว่า สิบห้า ล้านคน
ยากจนข้นแค้นแสนสาหัส กำลังซื้อหดหาย เศรษฐกิจล่มสลาย
ด้วยผลจากการกระทำของท่าน ท่านจงชดใช้ความผิดในอดีต
ยุติความทุกข์ยากของพี่น้องเกษตรกรและครอบครัวของพวกเขา

ท่านไม่สมควรจะอยู่ในหน้าที่นี้อีกต่อไปจริงๆ
ถ้าท่านลาออกในวันนี้ ประชาชนจะจดจำท่านในฐานะวีรบุรุษ
แต่หากให้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ มาร่วมกันขับไล่ท่าน
ท่านจะกลายเป็นทรราชที่บ้าอำนาจ
ท่านอยากให้ประชาชนจดจำท่านในฐานะอะไร ท่านคงเลือกได้ด้วยตัวท่านเอง
หากท่านไม่ยอมลาออก ผมขอเชิญชวนให้เพื่อนสมาชิก ที่ยกมือสนับสนุนท่าน
มาร่วมกันยกมือไม่ไว้ไว้วางใจกันเถอะครับ
เห็นแก่พี่น้องประชาชนที่หลายคนก็ลงคะแนนเสียงให้ท่าน
ความอดอยากหิวโหยของประชาชน เป็นความล่มสลาย พังพินาศทางเศรษฐกิจของชาติ
หากยังไม่ยังไม่ยังไม่วางมือ
เพื่อที่จะลงจากหน้าที่อย่างสง่างาม
ท่านนั่นแหละคือผู้ก่อความพังพินาศ
ทางเศรษฐกิจของชาติด้วยมือของท่านเอง
เมื่อถึงเวลานั้นท่านคงไม่มีเกียรติภูมิ
เหลือให้ใครต้องจดจำอีกต่อไป

ผมไม่สามารถไว้วางใจให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีและนายเฉลิมชัยศรีอ่อน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกร
ได้อีกต่อไปกราบขอบพระคุณครับ